คุณผู้ชมครับมาดูเหตุเซลล์สาวที่เสียชีวิตไป
น่าจะตั้งแต่สามปีที่แล้ว
พร้อมกับรถของเธอที่จมน้ำอยู่นะครับ
คดีนี้ตำรวจต้องพยายามที่จะคลี่คลายคดีนะครับ
เซลล์สาวคนนี้ถูกฆาตกรรมอย่างไกล
และใครเป็นคนฆาตกรรมนะครับ
กรณีที่มีการพบโครงกระดูกมนุษย์ถูกห่อด้วยผ้าปูที่นอน
ในรถเก๋งที่จมอยู่ในคลองชมประธานชัยนาฏป่าศักดิ
เมื่อวันที่เก้าธันวาคมที่ผ่านมา
คือวันที่เก้าเนี่ยมีคนไปพบว่ามีรถเนี่ย
อยู่ในคลองแห่งนี้ก็รีบแจ้งทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่กู้ภัยขึ้นมากู้รถคันนี้ตอนแรกคิดว่าเป็นอุบัติเหตุ

เกษรวงสิงอาชีพเซลล์ขายปุ๋ย
หายตัวลึกลับจากบ้านเป็นเวลากว่า สามสิบ ปี
แล้วก็ญาติแจ้งความคนหายไว้ที่สพพระพุทธบาท
เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อย
แต่ทีนี้ลักษณะของการพบศพไงคุณ
ลักษณะของการพบศพเนี่ย
ทำให้ตำรวจต้องตั้งไว้สองประเด็น

แต่ทีนี้สองต้องตั้งไว้เป็นคดีฆาตกรรมอำพรางหรือเปล่านะครับ
เพราะว่าจากการที่ทางทีมข่าวของเรา
แล้วก็ตำรวจได้สอบปากคำกู้ภัย
ที่ไปกู้ซากรถแล้วก็เป็นคนพบศพผู้หญิงคนนี้ภายในรถ
เล่าให้ฟังถึงทั้งสภาพรถและสภาพศพที่พบ
คือสภาพรถที่พบมันหงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่ในน้ำใช่ไหม
แต่ล้อด้านหลังมา กู้ภัยก็ดำน้ำลงไป
ก็พบว่ากระจกหน้ารถแตก
สภาพเบาะที่นั่งปกติตอนแรกกู้ภัยก็คิดว่าเป็นอุบัติเหตุ
แต่พอไปดูสภาพศพ
สภาพศพที่บอกเนี่ยนะคะคือพอเขากู้รถขึ้นมาแล้วเนี่ย
ปรากฏว่ามันมีห่อผ้าที่ข้างในเป็นโครงกระดูก

ใช่ค่ะแล้วอยู่ที่เบาะหลังด้วยนะคุณผู้ชม
ทีนี้มันมีเสื้อผ้าติดอยู่
คือมันเป็นเสื้อผ้าชุดนอนนะคะเป็นผ้าซาติน
แล้วก็มีกางเกงชั้นในสีดำติดอยู่

บอกว่าผ้าที่ห่อศพเนี่ยมันเหมือนกับมีการมัดโปะมัด

แล้วที่โครงกระดูกเนี่ยคุณผู้ชม
ยังมีแล็กซีนหรือว่าร่องรอยของเทปกาว

น่าจะมีการใช้เทปกาวมัดหรือว่าปิดปาก
ปิดปากศพมัดศพ
แต่พอศพมันย่อยสลายไปในน้ำศพมันเน่าสลายไปแล้ว
มันก็เลยเหลือแต่เทปกาวที่มันกองอยู่

ใช่ค่ะแต่ว่าที่กู้ภัยเขาบอกที่เขาแปลกใจ
คือบริเวณห่อศพมันมีวัตถุคล้ายปูน
เป็นก้อนขาวกองอยู่ด้วย
แล้วก็ถามนะนักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะตอนที่ไปเอารถขึ้นมา
เกียร์ของรถมันอยู่ในเกียร์อะไร
จะได้พิสูจน์ได้ว่ามันเป็นอุบัติเหตุหรือมันเป็นอะไรยังไง
ซึ่งกู้ภัยบอกว่ามันอยู่ตรงกลาง
เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นคาบแบบคาบโคนคาบตะไคร่อะไรติดอยู่เต็มไปหมดนะคะ
สภาพศพที่พบทำให้ตำรวจสงสัยว่าเป็นคดีฆาตกรรมอำพรางหรือเปล่านะครับ
แล้วก็มีการเปิดเผยว่าคลองชมประธานแห่งนี้
ตามปกติระดับน้ำมันสูงนะแล้วก็ไหลเชี่ยวแรงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้ว
แต่มาปีนี้น้ำมันแห้งขอดลงจนเห็นรถที่จมในน้ำ
แล้วก็กู้ซากรถขึ้นมาได้และพบศพปริศนา
รู้แล้วเป็นใครแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นการฆาตกรรมอำพรางจริงหรือเปล่า
ความคืบหน้าในวันนี้นายไพโรธกลิ่นกล่ำนะครับ

เดินทางมาที่สะพานบ้านโปร่งหมู่หนึ่งตำบลบ้านโปร่งอำเภอหนองโดน
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดพบโครงกระดูกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
ผู้สื่อข่าวของเราสนใจข้อมูลของคุณไพโรธ
เพราะว่าคุณไพโรธให้ข้อมูลกับผู้สิทธิ์ของเรา

รับส่งพนักงานโรงงานเมื่อสามปีกว่าประมาณเดือนพฤศจิกายน
ช่วงเช้าตัวเขาได้ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านบริเวณดังกล่าว
คือเห็นร่องรอยรถยนต์ตกลงไปในคลองชัยนาฏป่าศักดิ

บริเวณตรงคอสะพานบ้านโปร่งนี่แหละครับ
ลักษณะต้นย่าคือมันราบลงไปในคลอง
มันก็เลยเหมือนรถมันมีอุบัติเหตุ

แต่เมื่อสามปีที่แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้แจ้งตำรวจ
ไม่ได้แจ้งเจ้าหน้าที่เพียงแต่เล่าให้เพื่อนบ้านฟังเท่านั้น
แล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรอีกนะครับ
นายไพโรธยืนยันว่าที่เขาจำได้นะสามปีที่แล้ว
ที่ผมเห็นรอยรถแล้วก็รอยย่าที่มันราบไปเป็นหน้ากลองเนี่ย
ผมว่ามันเป็นรถที่ตกลงไปในน้ำนะครับ
จนกระทั่งถึงวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองผ่านมาสามปีแล้ว
เขาถึงได้รู้ข่าวว่ามีการพบรถแล้วก็พบศพภายในรถ
เขาเลยย้อนคิดไปอ๋อหรือว่ามันเป็นเหตุตรงกันกับเมื่อสามปีก่อน
ที่เขามาเจอร่องรอยเหมือนว่ารถถลายตกไปในน้ำแบบนี้
เรื่องนี้ทางตำรวจนะครับตอนนี้ก็มีการตรวจสภาพรถอย่างละเอียด
ก็ไปพบกล้องหน้ารถที่ติดอยู่ที่รถคันนี้
แต่จะต้องดูรายละเอียดดูภาพในกล้องอีกนะครับ
ต้องให้เจ้าหน้าที่ที่เชี่ยวชาญด้านนี้มากู้ภาพด้วย
คือตำรวจบอกว่าเราก็ไม่อยากที่จะเปิดดูด้วยมือของเราเอง

แต่ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามตำรวจไปนะ บอกว่าเอ๊ะมันมีภาพภาพหนึ่งเนี่ย
เห็นว่าเซลล์ผู้ตายคนนี้นั่งคู่กับเสียชื่อดังในจังหวัดสระบุรี
แล้วทางตำรวจมีการตรวจสอบหรือยังว่ามีความสัมพันธ์กันยังไง
คือตำรวจบอกว่าภาพที่พูดถึงเนี่ยตำรวจเองนะยังไม่เจอยังไม่เห็น
แต่ก็มีการสอบปากคำพยานแล้ว
ตำรวจให้ข้อมูลแบบนี้ด้วยนะคะว่าทางสพพระพุทธเนี่ย
มีการสอบสวนเสียรายนี้ไปแล้วรอบหนึ่ง
ทีนี้เดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะก็จะต้องดูต่อ
เพราะว่าจะต้องส่งหลักฐานต่างไปตรวจวิเคราะห์

ใช่ค่ะแล้วก็น่าจะไขคดีนี้ได้โดยเร็ว
แม่ของผู้ตายก็มั่นใจว่าลูกสาวถูกฆาตกรรมแน่
แล้วก็มีการให้ข้อมูลว่าลูกสาวก็เคยคบหาดูใจกับเสียคนนี้
ผู้ตายเป็นเซลล์ขายปุ๋ย
และเสียเป็นเจ้าของปุ๋ยเจ้าของบริษัทจำหน่ายปุ๋ย

แม่ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของชู้สาว
ทีนี้ก็ต้องดูกันต่อคดีนี้